คุณผู้ชมครับมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับพระกันบ้าง
คือพระห้ารูปไปเที่ยวน้ำตก
ที่น้ำตกไพรวันที่จังหวัดพัทธลุง
และพระรูปหนึ่งก็ปีนขึ้นไปบนชั้น

ปรากฏว่าพระรูปนี้วัยห้าสิบปีพลัดตกลงมา
เจ้าหน้าที่ช่วยกันอย่างทุลักทุเลมากนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าพร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัย

เนื่องจากพลัดตกจากบริเวณหน้าผาชั้นที่เจ็ด
ที่มีความสูงกว่า๑๕๐เมตร
ของน้ำตกไพรวันอำเภอกงหราจังหวัดพัทธลุงเมื่อเย็นวานนี้นะครับ
เบื้องต้นทราบว่าพระรูปนี้ออกมายืนที่หน้าผา

พลัดตกลงมาติดอยู่ที่ชั้นหก
โดยกลิ้งลงมาตามหน้าผาสูง
และศีรษะกระแทกกับหินจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานกว่า สามสิบ นาที
ด้วยความทุลักทุเลกว่าจะนำพระมาออกมาได้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญท่านยังมีอาการสลึมสลือไม่รู้สึกตัว
มีบาดแผลฉีกขาดที่บริเวณศีรษะและหน้าผากรวมสี่แผล

เจ้าหน้าที่จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลกงหรา
ก่อนจะถูกส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลพัทธลุง
ล่าสุดนั้นอาการยังน่าเป็นห่วงนะครับ
ด้านของตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
พระรูปนี้และเพื่อนพระรวมห้ารูป
จะกลับมาจากงานปิดทองฝังลูกนิมิตร
ที่วัดบ่วงช้างอำเภอเมืองพัทธลุง
ซึ่งในคณะก็มีเด็กที่จะบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ย

พากันแวะเที่ยวน้ำตกไพรวันเนื่องจากอากาศร้อน
โดยไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ

ก็ถือว่าเป็นน้ำตกขนาดใหญ่สุดของจังหวัดพัทธลุงนะ
มีความสวยงามแล้วก็ร่มรื่นเหมาะแก่การพักผ่อน
ช่วงหน้าร้อนแบบนี้แต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยว
เดินทางมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสองพัน คน

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของหน่วยพิทักษ์ป่าบ้านพูด
คอยดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทุกคนเลยนะครับ